ดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอุบลราชธานีกับขอนแก่น

อุบลราชธานีตอนนี้มีการปักทงแดงแล้วนะคะ
แปลว่าอะไรน้ำในแม่น้ำมูลเนี่ยมันกำลังจะเอ่อล้นขึ้นมา
แล้วชาวบ้านที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำมูลก็จะเดือดร้อน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำตอนนี้คือประกาศให้ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำหมู่เนี่ยนะคะ
อบพยพแล้วอบพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
ที่ทางการได้ตรียมไว้ให้นะคะ
คือทงแดงต้องรีบขนของออกไปไว้ที่สูงก่อนแหละ

ใช่ค่ะเห็นไหมทงเขียวทงเหลืองทงแดง
แต่ละทงแต่ละสีเนี่ยมันก็มีความหมายแตกต่างกันไปเนี่ย
ทงแดงเนี่ยสูงสุดแล้ววิกฤตแล้วเห็นไหม
ทงเขียวปกติ ทงเหลืองเฝ้าระวังนะคะ

เพื่อแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อาศัยริมแม่น้ำมูลทั้งสองฝั่งเลย
ข้าวของทรัพย์สินที่มีค่าไปไว้ในที่สูงเพื่อความปลอดภัยนะ
ทำแบบนี้ถูกแล้ว อย่าให้มันแบบจวนตัวแล้วก็ค่อยประกาศเตือนพี่น้องประชาชนนะคะ ทีนี้พอไปสำ ครับ
หลายครัวเรือนตอนนี้ต้องไปแล้วแหละถ้าเกิดสภาพบ้านเป็นแบบนี้นะคะ
นะคะแล้วก็นอกจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
สิ่งสำคัญเนี่ยนอกจากผลกระทบทางตรงน้ำที่มันท่วมเนี่ยคุณรู้ไหม ครับ

ดินไงดินอุ้มน้ำไม่ไหวดูสิคะ

นี่ค่ะดินสไลด์ตัวถนนซุดตัวแบบนี้
เป็นแนวยาวสักประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะคะ

ตรงนี้ก็คือบริเวณชุมชนกุฎปลาขอ
ในเขตตัวเมืองอุบลราชธานีเลยนะคะ
ทำให้รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
ถ้าเกิดสัญจรเนี่ย รถยุบยวบลงไปทำไงอะ

อพยพประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ด้วย
เห็นบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ย

ทีนี้จากการพูดคุยกับคุณแสงดาวอายุสี่สิบแปดปี
หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนี่ท่านนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่ดินซุดตัว
มันเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งของคืนวันศุกร์

ลูกสาวจู่ตะโกนเรียกบอกว่าแม่บ้านลั่น
ได้ยินเสียงบ้านลั่นจากตัวบ้านนะคะ

จากที่นอนวิ่งออกมาดูไม่นานนักนะครับ

ตัวบ้านก็เริ่มสุดลงไป

ต่อหน้าต่อตาเลยนะคะโชคดีตรงไหนรู้ไหม

เคราะห์ดีมันเป็นเคราะห์นะแต่เป็นเคราะห์ดี
คนในบ้านวิ่งหนีออกมาได้ทัน
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยค่ะ ลูกสาวไปเอิ้นว่าแม่แม่มาดูบ้านหน่อยบ้านมันบ้านมันลั่น วิ่งออกมาก็เห็นแต่มันลั่นป๊อปป๊อปป๊อปแล้วมันก็ยูไปยาวเลยเดียวขาสั่นมืด ขาสั่นมืดเลยแล้วเพราะมันเคยลงแล้วเคย
ตอนนั้นมันก็ลงเว้นเนาะก็อยู่หลายคน บัดมาลงกลางคืนตีมันขาตันมืด
เพราะมันมันมันเหมือนมันลาไปถนนเลย

ก็ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ครับไปดูที่ขอนแก่นอีกหนึ่งจังหวัด

เพราะว่าน้ำจากอ่างเก็บน้ำล้นทะลักแล้วนะครับ
นี่ฮะไหลไปท่วมในพื้นที่อำเภอแวงใหญ่
นี่คือโรงพยาบาลแวงใหญ่ไงถูกน้ำท่วม
โอ้โหดูทางเข้าสิโอ้จะเข้ายังไงนะเออ
น้ำสูงประมาณสักสามสิบถึงหกสิบเซนติเมตรได้
แล้วไปท่วมอาคารคลังพัสดุของการแพทย์แล้ว
รวมทั้งคือมันมีจุดที่เขาเอาไว้เก็บขยะ
มูลฝอยบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงพยาบาล
คุณผู้ชมแต่ก็ยังโชคดีอยู่บ้าง
ตัวอาคารหลักที่ทำการของโรงพยาบาล
น้ำยังเข้าไม่ถึงหมายความว่าจุดที่ผู้ป่วยเขาอยู่

ระบบทางการแพทย์ยังสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้
ห้องฉุกเฉินต่างยังคงใช้งานได้ตามปกติ
แต่ว่ามันไปท่วมอาคารคลังวัสดุด้านนอกนะครับ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปจุดที่น้ำท่วมนี่แหละ
ส่วนใหญ่เป็นบ้านเรือนของประชาชนอยู่สองฝั่งข้างทาง
ถนนสายแวงใหญ่ไปแวงน้อยในพื้นที่บ้านคอนฉิมหมู่เก้า
ตำบลคอนฉิมก็น้ำสูงอย่างที่เห็นหกสิบเซนติเมตรครับ
ไปถามคุณตาสมคิดหน่อยคุณตาคุณตาอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
เดือดร้อนบ้านตาน้ำท่วมนะตาอยู่มาสามสิบปีที่ผ่านมา
มันไม่เคยท่วมแบบนี้เลย สามสิบปีไม่เคยท่วม แบบนี้ เลยสามสิบปีไม่เคย ปิดร้านไปเลย
ในรอบสามสิบปีนี่หนักสุดเลยนะ เพราะปีห้าสี่น้ำท่วม
แต่มันก็ไม่มากเท่านี้นะในส่วนของขอนแก่นนะฮะ
ชาวบ้านไม่ได้เดือดร้อนขนาดนี้แต่ปีนี้เฮ้ยทำไมน้ำมาเร็ว
ตาสงสัยทำไมน้ำมาเร็วมาเยอะมาบริเวณกว้าง
ท่วมบ้านท่วมร้านท่วมโรงพยาบาลแบบนี้
น้ำมันไม่ลดมันเกิดจากอะไรนะฮะอันนี้คุณตาก็ฝากถาม
หน่วยงานชี้แจงเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ไม่เคยเจอนะ
คืออาจจะสงสัยเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
การปล่อยน้ำจากเขื่อนต่างด้วยมั้ย บ้านที่อยู่ท้ายเขื่อนอะ นั่นน่ะสิฮะ
เตรียมพร้อมรับมือนะอย่างที่บอกไปว่าฝนจะยาวไปถึงวันที่สิบ
กันยายน สิบสี่กันยา ระวังกันหน่อยแล้วกันนะคะ ถูกต้องถูกต้องนะฮะอ้าวแต่